ลุงคนนี้นะคะ มีนิสัยร่าเริงแจ่มใสแล้วก็ที่สำคัญมีจุดเด่นก็คือชอบร้องเพลงขายลอตเตอรี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามลุงกันค่ะ
มนพงศ์สุมนพันธ์อายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวจังหวัดสุพรรณบุรี พ่อค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอารมณ์ดี ที่ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา

วันธรรมดาอมรพงศ์จะขายที่หน้าธนาคารกสิกรแถวเมืองสุพรรณบุรี
แต่ช่วงวันเสาร์และอาทิตย์จะย้ายไปขายที่ศาลหลักเมือง เพราะมีนักท่องเที่ยวและประชาชนมากกว่าวันปกติ
อมรพงศ์บอกว่าแม้ตัวเองจะพิการแต่ไม่ย่อท้อต่อชีวิตไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
ปัจจุบันขาย สิบห้า เล่ม มีโควต้าคนพิการ ห้า เล่ม ทำให้มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัว
ประกอบกับตัวเองเป็นคนไม่ใช้จ่ายเกินตัว เก็บเล็กผสมน้อยทำให้มีเงินเก็บส่งลูกเรียนค่ะ แม่บ้าน คือกำลังใจให้
ให้ผมมีกำลังใจกำลังใจก็ต้องสร้างจากด้วยตัวเราเอง แค่นี้แหละ ใครให้กำลังใจเราก็สู้เราให้ตัวเราเองไม่ได้ ปกติอมรพงษ์จะเป็นคนชอบร้องเพลง

จะชอบร้องเพลงไปด้วยประกอบกับช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าว
หากทุกคนได้ฟังเพลงก็จะสามารถช่วยคลายความร้อนได้บ้าง
ทำให้ตอนนี้เสียงร้องของพ่อค้าคนนี้กลายเป็นจุดขายไปแล้วค่ะ
รักเคยชำหวานผ่านมาคืนคม
รักไม่ได้สม ภาระทมตรมเศร้า
รักเราถูกกีดกัน เงินเท่านั้นที่เป็นกำแพง
รักพี่ถูกแสงหมดแรงต้องร้องไห้
โอ้นวลน้องไม่มองความใน
ว่าใครรักเจ้า เท่าชีวา
มรพงศ์ทิ้งท้ายว่าแม้ตัวเองจะเป็นคนพิการ
แต่ยังสามารถหาเงินเลี้ยงครอบครัว
และส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัยได้

กำลังใจจากตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน
และขอเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตทุกคน

เพื่อเป็นกำลังใจในการประกอบอาชีพต่อไปด้วยค่ะ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะโดยเฉพาะกำลังใจที่เราต้องมอบให้กับตัวเอง
เพราะฉะนั้นช่วงร้อนแบบนี้ไปเพิ่มกำลังใจกันหน่อย
ผมชี้ชัดไปเลยนี่ที่จังหวัดกระบี่เขาบอกว่าช่วงนี้น่าไปเที่ยวมากกับที่นี่เลย
ไม่ต้องไปไหนไกลเมืองไทยก็มีที่จังหวัดกระบี่
ไปดูกันเลย สระมรกฏต้องมีสีเขียวใช่ไหมคะ?
ถูกต้องครับแล้วที่นี่เขาบอกว่าสีเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้
สีสันสวยงามด้วยแล้วก็เป็นสระที่น่าลงไปเล่นมากนะเจ้า
ก็คือสระมรกฏครับเป็นสระน้ำสวยใส
เขาบอกว่าซุกซ่อนตัวอยู่ในใจกลางป่านะครับ
ตั้งอยู่ในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางครามครับ
ก็มีต้นกำเนิดนะครับมาจากทานน้ำอุ่นในผืนป่าที่ราบต่ำภาคใต้ครับ
ซึ่งก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาชมบริเวณสระมรกฏแห่งนี้นะครับ
เน้นย้ำกันหน่อยเขาบอกว่าต้องนำอาหารและเครื่องดื่ม
ฝากเอาไว้ตามจุดที่เจ้าหน้าที่นั้นกำหนดเอาไว้เท่านั้นนะครับ
ก่อนที่จะเข้าไปชม โอ้มันเขียวฟ้ามาก โอ้โหเป็นไง
เหมือนทะเลแบบกลางทะเลอันดามัน ประมาณนั้นแหละอ่า
ส่วนช่วงนี้นะครับเขามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ
บอกว่าเดินทางไปเที่ยวที่สระมรกฏที่จังหวัดกระบี่เนี่ย
ส่วนใหญ่ครับก็ไปเล่นน้ำบริเวณลำทานทางเข้าสระ
ระยะทางแปดร้อยเมตรโอ้โหยาวมากและเล่นน้ำในสระมรกฏที่อยู่ด้านบน
ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ความสะดวกอยู่
ทั้งนี้ครับนายวุฒิพงศ์ชูสังราช
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม
บอกว่าช่วงหน้าร้อนปีนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทาง
เข้าพื้นที่เพิ่มขึ้นร้อยละสิบนะ
โดยเฉพาะเดือนนี้ซึ่งเป็นช่วงปิดเทอมไง

เดินทางมาเป็นหมู่คณะทุกวันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
มีความรู้ให้ได้ติดตามนิดนึง
เจ้าต้นกำเนิดของสระมรกฏนะครับ
เขาบอกกันว่าเป็นตาน้ำสีฟ้าที่อมน้ำเงินนะ
เกิดมาจากน้ำใต้ดินที่ผุดขึ้นมาผ่านชั้นหินที่มีแร่ธาตุต่างเป็นจำนวนมาก
มันเลยทำให้สีกลายเป็นแบบนี้ไงล่ะครับ

สวยมากสีเหมือนอยู่ในสระว่ายน้ำเลยอะ
นักท่องเที่ยวก็เยอะช่วงปิดเทอมแบบนี้นะคะ
แล้วก็หน้าร้อนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ช่วยให้คลายร้อนกันไปได้

หรือว่าที่คุณผู้ชมส่งมาว่าไปเดินห้างตากแอร์เย็นจะได้ไม่เปลืองไฟที่บ้าน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมถึงแม้จะอากาศร้อนยังไงก็อารมณ์เนี่ยก็อย่าร้อนตามนะ

อากาศร้อนแต่ว่าเป็นคนไทยยิ้มให้กันเข้าไว้นะ